ได้

สนับสนุน
ชื่อเกดแก้ว นามสกุลปทุมไทย

อาศัยอยู่กับแฟนแล้วก็ลูกสาว

ห่างกับสามีสิบแปดปีค่ะ
ก็รู้ว่าเขาอายุมากนะคะรุ่นพ่อรุ่นแม่หนูนะ
แต่ว่าหนูก็หนูชอบเขาก่อนนะเห็นแล้วก็ถูกชะตา
กว่าปีคืนหลังแต่เดี๋ยวนี้ก็ยังน่ารักเหมือนเดิมนะ
เขาเป็นคนดีเป็นคนรักลูกรักเมียรักครอบครัว
แล้วก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคน ชื่อน้องคณิงอายุสามขวบครึ่งค่ะ
ผมชื่อเซฟครับ อายุ หกสิบ ปี เป็นแฟนของจิ๋ม

แต่น่าสงสารตอนนี้แกป่วย เป็นกระดูกทับเส้น
เพราะปวดทั้งร้อนชาไปทั้งขาครับยืนนานไม่ได้ครับ
ยืนไม่เกินห้านาทีก็ต้องนั่ง
ทุกวันนี้เขาเขาเดินไม่ปกติคนนะครับมันเขาเอียง
น่าสงสารมากต้องดูลูกอยู่คนเดียวที่ห้องอะครับ
เวลาแฟนหนูมาเคาะประตูเรียกนะ

เพราะมันตอนเช้ามันจะอากาศเย็นมันยิ่งปวด
ทำอะไรช่วยแกไม่ได้นอกจากเลี้ยงลูก
แค่พอกระเทิบกระเทิบเอาลุกเดินลำบากค่ะพี่

แต่ก็ไม่รู้จะช่วยเขาแบบไหน

คือเขาเป็นภูมิแพ้ค่ะเป็นอย่างหนักเลย
ไปโดนควันโดนฝุ่นโดนอากาศ
เขาก็ไอทั้งไอทั้งจามนะคะเป็นเยอะ
จนหมอบอกว่าคุณเป็นหลอดลมตีบนะเนี่ย
นอกจากนี้แกเป็นโรคฤทธิสีดวงด้วยค่ะ
เขาเรียกว่าฤทธิสีดวงแบบกีบมะไฟนะคะ
เวลาเราถ่ายมาแล้วเหมือนกับมันไปเสียดสีกับกับหัวมันนะคะ
แล้วมันก็แตกพอแตกแล้วเลือดมันจะออก
พุ่งจี๊ดออกมาเป็นเลือดสดเลยค่ะ

จนหมอบอกเลือดคุณเหลือยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เองนะ

ต้องไปเติมเลือดด่วนจนหมอว่า
คุณอยู่ได้ยังไงเลือดคุณเหลือแค่นี้
ตาก็ไม่ค่อยดีแล้วค่ะตานี่ขับรถกลางคืนไม่ได้เลย

มันก็เหมือนกับชีวิตแขวนบนเส้นได้เนอะ
มันอยู่ถนนมันอันตราย
กลัวถ้าเกิดว่าวันหนึ่งแกไม่อยู่กับเราแล้วอย่างนี้
ลูกก็เล็กแล้วเราก็ร่างกายก็ไม่แข็งแรงอย่างนี้
คือถ้าไม่มีแกคนหนึ่งตายเลยค่ะ
กำลังใจก็มาจากลูกจากแฟนนะคะ

มันทำอะไรไม่ได้อย่างที่เราเคยทำไง
มันช่วยอะไรไม่ได้มันก็เลยเครียดนะคะพี่

ค่อยพาขึ้นมาส่งไม่มีปัญญาพาลูกลงไปเลย

คือเราตัวเราเนี่ยป่วยไม่ได้
ห้ามเจ็บห้ามป่วยห้ามตาย
ไม่ได้เลยครับสู้สุดๆ
เพื่อลูกเพื่อเมียทุกวันนี้ครับ

ถึงอายุหกสิบก็ยังสู้เสมอ
ก็อยากขอบคุณที่พี่ดูแลหนูมาตลอดนะคะ

ยามที่หนูลำบากก็ไม่เคยทิ้ง

นี่ค่ะลูกสาวชื่อน้องคณิ้ง

เขาเกิดมาแล้วพ่อแม่ก็แก่แล้ว

ไม่รู้จะอยู่เห็นความสำเร็จของลูกหรือเปล่า
ค่ะ รักแม่ค่ะ แม่สู้ๆนะคะ

แฟนก็ไม่รู้จะทำงานได้อีกนานแค่ไหน

มีบ้านอยู่หลังนึงเล็กอะค่ะ
อยู่อำเภอห้างฉัดจังหวัดลำปางค่ะ

สามีเขามีความฝันอยากจะเปิดร้านส้มตำอะค่ะ
นี่ก็เป็นภาพชีวิตของเธอนะครับ

ขอเอาความเจ็บปวดที่หลังมาเป็นพลังสู้เพื่อครอบครัวนะครับ

ก็ ต้องให้คุณเกดแก้วนั่งนะครับ

ยืนแทบจะไม่ได้เลยนะครับ เป็น

จริงก็เป็นกระดูกทับเส้นอยู่แล้วค่ะ

เอาลูกนอนนอนกินนมข้างเดียวค่ะก็เลยเอียงไปเลยค่ะ
เอียงเหมือนกับดันไปเลยค่ะเป็นตัวเอสเลยค่ะ
แล้วก็เดินนี่เอียงเลยค่ะแล้วก็ยืนนานไม่ได้เลยค่ะ

เป็นกระดูกทับเส้นข้างซ้ายเนี่ย
คือถ้าดูจากอัตลักษณ์ในการเดินขึ้นมาของพี่เกดแก้วแล้วนะคะ
ก่อนที่จะมานั่งตรงนี้คือเอียงเลยนะคะคุณผู้ชมเดินช้าไม่ได้ต้องเดินซอยเท้าถี่
เพื่อให้แบบประคอง balance ตัวเองให้ถึงที่นั่งให้เร็วที่สุด
เราก็เลยให้พี่เกดแก้วนั่งตั้งแต่แรกเลยนะคะ
และวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะมากับครอบครัวนะคะ
ครอบครัวก็มีคุณแม่นะคะคุณทองขันแล้วก็คุณสามีนะคะ
เกรดแก้ววันนี้เอาลูกมาด้วยแต่ว่ากลัวเสียงดัง
เลยเข้ามาในห้องส่งเราไม่ได้นะฮะก็เลยอยู่ข้างนอก
มีลูกเล็กเห็นบอกสามีแล้วก็ตัวพี่เองนี่เป็นห่วงลูกมาก

ก็สิบกว่าปีแล้วค่ะตั้งแต่ปีสี่ห้า
สี่ห้าค่ะ จำแม่นนะ

คือหนูชอบแกก่อนนะคะ

ไม่รู้ค่ะก็คือได้ยินชื่อก็ชอบแล้วอะค่ะไม่รู้เป็นอะไร

ค่ะมันถูกชะตาคือจริงอะ

พอจะสิ้นเดือนตุลาก็เลยไปขอเจ้านายอยู่ต่อ
วันพี่เขาก็มาค่ะวันที่สองพฤศจิกาพี่เขาก็มา
ณตอนที่เจอกันเมื่อกี่ปีที่แล้วนะคะ

ทำจิลเวอรี่ค่ะแต่ว่าเป็นของเทียมอะค่ะ
แล้วตัวพี่เซฟอะคะเขาทำอะไรอยู่ตอนนั้นที่เจอกันครั้งแรก
เขามาเป็นช่างทำแม่พิมพ์อะค่ะทำชิ้นงานแม่แบบค่ะตัวเรือน

เจอเขาครั้งแรกก็ชอบเขาเลยไหมคะ?

มันก็ไม่ได้จีบอะค่ะแต่ว่ามันไม่รู้อะค่ะ
มันชอบขึ้นไปงานงานเสียไม่เสียก็ขึ้นไปให้เขาดูให้เขาซ่อม
พี่เซฟรู้ไหมคะว่าเขาปิ๊งเราอะค่ะ
ก็คือคือไม่รู้อะครับ ไม่รู้แต่เมื่อเพื่อน ทำงานคุยให้ฟัง ค่ะ

เขาเคยมีครอบครัวมาแล้วแล้วก็ผิดหวังครอบครัว

ค่ะค่ะ พอ ความสงสาร
พอคุยกันไปคุยกันมาใครบอกรักใครก่อนคะ

บอกเขาว่าไงคะพี่กิ่งแก้ว
ก็บอกบอกเขาว่าถูกชะตาแล้วก็พอได้ยินชื่อมันก็อยากเห็นหน้านะคะผม
ถ้าชื่อแบบว่าสมหมายอะไรอย่างนี้
จีบกันอยู่นานไหมคะกว่าจะตกลงโปรงใจเป็นแฟนกัน

คะ ก็บอกบ่อยอยู่ค่ะ
เพราะว่าเวลาเหนื่อยเวลาแกเหนื่อยแกก็บอกให้กำลังใจแกนะคะ ค่ะ
ยังไม่ได้บอกครับค่ะเพราะว่าแต่ว่าเอาอกเอาใจแบบอะไรเห็น
คือทำให้เขาเห็นนะครับ ครับผม บอกด้วยการกระทำ ทำบ่อยไหมคะ?
คือการกระทำเนี่ยค่ะ ครับ นะคะก็ทำทำอะไรบ้างให้เขารู้ว่า
เรารักเขาค่ะพี่เสก เช่นซื้อของไปฝากขนมไปฝากอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ แล้วก็ซ่อมงานถ้าใครเอางานมาซ่อมก็ทำให้เขาพิเศษแล้วก็
ก่อนใครเพื่อนอะไรอย่างนี้ครับ ให้เสร็จก่อนใครเพื่อน
ให้เขารู้ว่าเราก็มีใจเหมือนกัน ครับผม มีใจให้
นั่นคือช่วงเวลาหอมหวาน ซึ่งแสนพิเศษ มันมันน่ารัก
ถึงจะห่างกันแต่ว่าด้วยอายุก็ไม่เป็นอุปสรรคของคู่นี้ครับ
นะคะ วันนี้เราจะจากกันด้วยความหอมหวานกันก่อน
เรายังไม่ให้พี่เกดแก้วร้องเพลงเนาะนะคะเดี๋ยวมาเจอกันในครั้งหน้า
แน่นอนค่ะความหวานก็มีในชีวิต แต่ความขมก็มีเช่นเดียวกัน
แต่ความขมก็ไม่ได้ทำลายความรักค่ะความขมทำให้เขาจับมือกันแน่นมากยิ่งขึ้น
และฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันค่ะกลับมาติดตามเรื่องราวชีวิตของคู่นี้ได้ในครั้งหน้าค่ะ
คุณผู้ชมครับกับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับคุณผู้ชมมีโอกาส
ก็รับชมรายการของเราได้เป็นกำลังใจให้กับรายการของเรา
เป็นกำลังใจให้กับนักสู้ชีวิตทุกคนนะครับที่มาออกในรายการของเรา
เปิดเครื่องรับของท่านครับช่อง๓๒ไทยรัฐทีวี
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปครับคุณผู้ชม
จบรายการของเราค่ะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ
ดูได้ทั้งวันเลยค่ะไทยรัฐทีวีโดยเฉพาะรายการที่กำลังจะมาต่อจากนี้ค่ะ
เกมต่อชีวิตพี่เอชายามิดชัยรออยู่ค่ะ
จนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
คือทุกวันนี้ต้องอยู่ในห้องล็อกประตูไว้ค่ะ อาทิตย์หนึ่งเคยออกจากห้องไหม
ไม่ค่ะบางทีเป็นเดือนไม่ออกเลยค่ะมีแต่แฟนน้ำก็กดขึ้นไปให้
กับข้าวก็ไปส่งให้เปิดประตูเคาะประตูก็ส่งให้แล้วเขาก็ไปวิ่งรถต่อค่ะ
ตอนนี้น้องก็จริงอยู่ในวัยที่ต้องเข้า ต้องเรียนเขาก็ถามทุกวันแม่เมื่อไหร่หนูจะได้ไปโรงเรียน
สมมุติถ้าไม่มีสามีสักคนหนึ่งชีวิตจะเป็นยังไง?
ตายค่ะเหมือนที่แกพูดนั่นแหละ ลูก ด้วย ลูกด้วยเรา ด้วย
แม่ก็แก่แล้ว จะทำให้ดีที่สุดเพื่อครอบครัวนะคะ เหยียบย่องเยืองยาง จำห่างเมืองแม่ยา จากบิดอนมารดา
มองเข้าในหน้าแล้วใจหาย